คุณผู้ชมช่วยดูข่าวนี้แล้วคิดไปกับผมหน่อย

คุณผู้ชมเคยเข้าเกียร์รถผิดไหม?
แบบจะถอยหลังแล้ว แล้วใส่เป็นเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ย อ่า

คือก็เคยบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
แค่แบบเออว่ะดีนะที่เราเหยียบเบรกไว้ก่อน
แต่สำหรับเหตุการณ์นี้ที่ร้อยเอ็ดรถกระบะจะถอยหลัง
แต่ยัดเกียร์เดินหน้าพุ่งเข้าไปในร้านทองครับ
กระจกหน้าร้านแตกหมดเลยฮะ
นี่ครับที่เกิดเหตุอยู่ในปั๊มน้ำมันนะ
เป็นปั๊มน้ำมันนะครับริมถนนสุริยเดชบำรุง
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหน้าร้านเนี่ยนะครับ
ขายทองโอ้โหกระจกแตกกระจายหมด
คือถูกรถกระบะสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ต่อเต่าสี่สองหนึ่งแปด
กรุงเทพมหานครพุ่งชนเข้าไปฮะ บนฝากระโปรงรถในเศษกระจกเพียบเลย
ดูรู้เลยว่ารถคันนี้ชนแน่นอน คนขับรถกระบะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีครับ
คุณผู้ชมฮะเล่าบอกว่าขับรถเข้ามาจอดในปั๊มหน้าร้านทองเนี่ย
กำลังจะถอยรถออกแต่ใส่เกียร์ผิดครับจากเกียร์ถอยเป็นเกียร์เดินหน้ารถ

แล้วก็รถกระโดดเข้าไปยังไม่สตาร์ทมันเป็นไปได้ไหมว่ายัดเกียร์เอาไว้
แล้วพอบิดสตาร์ทปึ้งมันก็กระโดดไปข้างหน้า ไม่รู้นะนะครับ
พนักงานร้านทองเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุมีพนักงานแล้วก็ตำรวจประจำร้าน
นั่งอยู่ห้าคนนะครับ ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่นเลยนะครับ
แล้วกระจกหน้าร้านก็พังลงมาทั้งบานเคราะห์ดีครับรถกระบะคันกล่าวพุ่งไปชนแค่ด้านหน้า
ไม่ได้เข้าไปในร้านสุดไม่งั้นล่ะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เจ้าของร้านทองไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นหลักฐานนะครับส่วนค่าเสียหายทั้งสองฝ่ายก็มอบให้บริษัทประกันภัยเป็นคนเจรจากไกล่เกลี่ยกันต่อไปครับ ครับ